คุณผู้ชมคะตั้งแต่จำความได้ได้ยินติดหูมาโดยตลอด
เหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งหนึ่งเก้า
เป็นหมายเลขสายด่วนฉุกเฉินเวลาเกิดเหตุร้ายอะไรก็ตามเนี่ยหนึ่งเก้าหนึ่ง

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวบอกว่าจะเปลี่ยนแล้วนะ
เราจะเปลี่ยนเป็นนายวันวันเหมือนต่างประเทศเป็น
อันนี้เคยได้ยินมาพักนึงแล้วที่บอกว่าจะเปลี่ยนดีไหม

จริงแล้วมันไม่ใช่สากลนะนายวันวันก็ใช้บางประเทศเท่านั้น

ดังนั้นเนี่ยเมืองไทยจริงแล้วจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ไปฟังเสียงพลตำรวจตรีพานุรัตน์หลักบุญผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษค่ะ หมายเลขที่ รับแจ้งเหตุ ประชา
ชนจะโทรเข้ามาเพื่อให้ตำรวจเข้าไประงับแจ้งเหตุหรือโทรเหตุด่วนเหตุร้ายยังเป็นหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งและหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งก็มีประจำทั่วประเทศครับทุกจังหวัดนะครับที่ตำรวจภูธรตั้งอยู่ นี่แหละค่ะ
เรายังคงใช้หนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยในโลกโซเทียลเขาก็บอกว่าโอ๊ยเราจะเปลี่ยนแล้ว
เป็นเก้าหนึ่งหนึ่งนายวันเหมือนอเมริกาเหมือนแคนาดาไง

เลยว่าเรายังคงใช้หมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ
สาเหตุที่มีการแชร์ข่าวกันไปเยอะแยะเลย
เนื่องจากว่ามีการนำพระราชบัญญัติการกำหนด
หมายเลขฉุกเฉินแห่งชาติเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
และเตรียมเสนอเข้าพิจารณาในสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
เพื่อให้ประเทศไทยมีหมายเลขฉุกเฉินแห่งชาติ
อย่างเป็นทางการและยังไม่มีการประกาศบังคับใช้ใด
ซึ่งจากประเด็นนี้ล่ะค่ะก็เลยอาจจะทำให้คนก็วิจารณ์กันไป
ว่ากำลังจะเข้าสู่ที่ประชุมจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
ซึ่งกรณีนี้ถ้าหากจะมีการแชร์ข้อมูลแบบนี้
ต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เป็นเท็จนะ
ก็จะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ปี สองพันห้า
อัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินห้าแสนบาท
เพราะว่าการแชร์ข้อมูลนี้มันสร้างความเสียหายให้กับประชาชน
คนจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับหมายเลขฉุกเฉิน
แล้วก็มันก็ไปกระทบกับการใช้ชีวิตจริงถ้าคนไม่รู้
นึกว่าเปลี่ยนจริงเนี่ยบางทีโทรผิดโทรถูก

อย่าแชร์ข้อความที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบนะคุณผู้ชมนะ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจรีพานุรัติบอกว่า

ที่ประชาชนของไทยรับรู้กันมาโดยตลอด
ดังนั้นเนี่ยเบอร์ฉุกเฉินแห่งชาติก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งอยู่นะคะ
ส่วนหมายเลข เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือนาย
ที่หลายคนบอกว่าเราจะเปลี่ยนเพราะว่าเป็นหมายเลขฉุกเฉินสากล
จริง ๆ แล้วมันไม่ได้สากลแบบเขาใช้กันทั่วโลกนะ นายวันวัน
หรือ เก้าหนึ่งหนึ่ง เขาใช้เฉพาะสหรัฐอเมริกา
แคนาดาและบราซิลเท่านั้น
น้อยนะ ส่วนยุโรปยุโรปเขาใช้หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นนายวันเหมือนคนอื่นเขา
แต่ละประเทศเขาก็มีหมายเลขฉุกเฉินที่ต่างกันไป
ของไทยยังคงย้ำว่าเป็น หนึ่งเก้าหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมค่ะ